มาดูเรื่องของตราฮาลานที่อยู่บนผลิตภัณฑ์บนสินค้ากันบ้างนะคะ

เพราะว่าที่ใช้ทางด้านคณะกรรมการ
มีการเรียกเก็บเงินค่าตราฮาล้าน
แล้วก็บอกว่าเงินตรงนั้นไม่ได้เอาไปใช้ในแผ่นดิน

โดยทางด้านผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาล

บอกว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นความเข้าใจผิด

บอกว่ารายได้จากการขอใช้ตราฮาลานเนี่ย
เอาไปใช้ในสาธารณกุศลค่ะ
โดยตัวแทนคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย
โดยนายวินัยดาลันผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาล
ก็กล่าวถึงกรณีที่กลุ่มชาวพุทธพลังแผ่นดิน

ขอให้เพิกถอนตราฮาล้านจากสินค้าทั้งหมด
เพราะว่ามองว่ารายได้จากการขอตราฮาล้าน
ไม่ได้ส่งคืนกลับให้เป็นรายได้ของแผ่นดิน
เรื่องนี้เป็นความเข้าใจผิดนะคะ
โดยรายได้จากการขอใช้ตราฮาลาล หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทต่อปี
ที่มีคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเป็นผู้ดูแล
ตามพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลาม

ไม่มีการนำไปใช้ประโยชน์ส่วนตัว
แต่นำไปมอบให้กับองค์กรการกุศลทั้งสิ้นนะคะ
และนอกจากนี้ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ที่ได้ประโยชน์จากตราฮาลาล
เพื่อไปรับรองสินค้าให้สามารถขาย
ให้สามารถส่งออกไปยังประเทศมุสลิมได้อย่างมีมาตรฐานนั้น
กว่าร้อยละ เก้าสิบห้า ถึงร้อยละ เก้าสิบหก ไม่ได้นับถือศาสนาอิสลามค่ะ
ประเทศไทยได้ส่งออกผลิตภัณฑ์อาหารไปยังประเทศมุสลิม ห้าสิบเจ็ด ประเทศ
เป็นมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึงปัจจุบัน
มูลค่าการส่งออกก็เพิ่มไปมากกว่า สองแสนล้านบาท
ก็ถือว่าเป็นการเติบโตมากที่สุดในบรรดาการส่งออกผลิตภัณฑ์อาหารทั้งหมดนะคะ
ก็เลยทำให้รัฐบาลตั้งเป้าหมายเอาไว้ปี
อีก สามสี่ ปีข้างหน้าเนี่ยนะคะ
ต้องการที่จะเป็นผู้ส่งออกอาหารฮาล้าน หนึ่งในห้าของโลก
ปัจจุบันนี้เราอยู่อันดับที่ สิบสาม ของโลก
ก็เลยต้องการไต่อันดับไปติด top five
ส่วนเรื่องของงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทย
ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปด ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ เมษายนนี้นะคะ
จะจัดที่ศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติที่เขตหนองจอกนั่นเองค่ะ
ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลในฐานะประธานจัดงาน
ก็บอกว่าไฮไลท์ปีนี้เนี่ยเป็นการจัดแสดงนิทรรศการคัมภีร์อัลกุรอาน
อายุกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปี
เพื่อถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้า
และสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเป็นประธานนะคะ